สวัสดีครับก่อนที่จะได้ตามข่าวอื่น
ขอดูเรื่องนี้ก่อนที่เป็นหัวข่าวใหญ่

ที่คุณน้ำแข็งบอกไปสักครู่

รีดสวยรถขนสินค้าภาคใต้

โจ๊กซึ่งเป็นเจ้าตัวบอกไม่รู้จัก

แล้วบอกว่าในขบวนการนี้
ยังมีตำรวจและข้าราชการฝ่ายปกครอง
อีกกว่าสิบรายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
มีคนตกเป็นเหยื่อมากกว่าสิบราย
รีดได้เดือนหนึ่งประมาณสามแสน
เออ ฉะนั้นประเด็นนี้ขอคุยกับ
ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหน่อยครับ

แล้วก็มีบัตรตำรวจ

หนึ่งเรื่องแอบอ้างที่ผู้ต้องหามีหมายจับอยู่สี่หมายจับคือนายสิงหราชนะครับ
ที่ผมทราบเมื่อวานมาร้องมีประชาชนมาร้องเรียนที่กองปราบปรามนะครับ
เมื่อวานผมก็ได้ส่งชุดทำงานไปรับเรื่องแล้วนะครับ
ตอนนี้ทราบแล้วนะครับว่าตัวเป็นใครที่มาแอบอ้างนะครับ
นะแล้วก็ไปรีดไถชาวบ้านส่วนอีกลายหนึ่งก็จับไปแล้ว
เพิ่งจับไปเมื่อวานนี้เองก็แอบอ้างชื่อผม ทำ รถตู้โดยสารนะครับ
เป็นวินรถตู้อยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยนะครับโดยนำรถตู้ที่ไม่จดทะเบียน
มาวิ่งรับนักท่องเที่ยวนะครับนะเหล่านี้เป็นการทำให้เกิด
ความไม่ปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทั้งสิ้นนะครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยจับกลุ่มตัวไปแล้วครับเดี๋ยววันนี้ประมาณเที่ยงกว่า
ก็จะนำตัวไปแถลงข่าวที่สนพญาไทเพื่อจะให้ประชาชนไม่สับสนครับ
ทีนี้พอเขาอ้างชื่อแล้วเนี่ยตำรวจตำรวจส่วนใหญ่ก็ไม่

ครับคือเอาชื่อไปแอบอ้างตำรวจอาจจะอาจจะเกรงใจ
นึกว่าเป็นรู้จักกับผมอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยปล่อยผ่าน
อาจจะด้วยความอาจจะงานเยอะก็ปล่อยผ่านไป
หรืออาจจะเกรงใจผมก็ปล่อยผ่านไปอย่างนี้นะครับนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏประชาชนจะได้ไม่สับสนนะครับ
ว่าในการแอบอ้างเนี่ยต้องกลับเรียนว่าแอบอ้างชื่อได้
แต่ต้องเอาแอบอ้างไปใช้ในทางที่ดีในทางที่ถูกต้องนะครับ
ในทางที่เป็นประโยชน์นะครับถ้าแอบอ้างแล้วไปทำในสิ่งที่ผิดอย่างนี้
เอารถไม่ถูกต้องไม่จดทะเบียนไปรับผู้โดยสารเดี๋ยวก็เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นมาอีก
เดี๋ยวก็มีอุบัติเหตุอีกนะครับนะเหล่านี้ก็ทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยเสียหายทั้งสิ้นนะครับ แล้ว
รวมถึง อีกแบบหนึ่งที่ที่ไปรีดไปรีดไถเขาเนี่ยเห็นว่าเดือนหนึ่ง ได้ตั้งตั้งสามแสน
อันนั้นคือคือไปยังไงไปยังไงครับ
อันนั้นเห็นบอกว่าเท่าที่ฟังเมื่อวานนะครับเห็นบอกว่าขับรถปาดหน้าแล้วก็ไปไปยัดยาเสพติดเขาบ้างไปอะไรเขาบ้างนะครับ
แล้วก็ไปรีดไถชาวบ้านนะครับนะครับ
นะก็เกิดขึ้นในต่างจังหวัดนะครับนะในทางใต้นะครับนะฮะ
แต่บุคคลเนี่ย บุคคลที่ก่อเหตุเนี่ยทราบแล้วว่าชื่อนายสิงหราชนะครับ มีหมายจับครั้งเก่าอยู่สี่หมายจับด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่มอบตัวนะฮะไม่เป็นไรก็จะไล่จับกลุ่มตัวให้ได้นะครับ
ครับเพื่อ ทำความจริงให้ปรากฏฮะ ประเด็น คือ คือประเด็นก็คือผมเข้าใจว่าที่เขาเชื่อเนี่ยเพราะใส่เสื้อมีคำว่าสอบสวนกลางบ้าง
แล้วก็ ห้อยบัตรตำรวจด้วยเดี๋ยวนี้เ ดี๋ยวนี้เสื้อพวกสอบสวนกลางเสื้อกองปราบ เสื้อโปลิสครับครับครับ
ใครก็ก็ซื้อมาใส่ได้เหรอครับ ครับครับ ใช่ครับใช่ครับครับ
ก็เนื่องจากเสื้อบางทีร้านก็ไปทำคล้ายบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็เข้าใจนะฮะ
ไปทำเพื่อการค้าแต่ว่าก็ต้องฝากนะครับนะฮะส่วนนี้ก็ต้องฝากเตือนในส่วนร้านค้าก็สามารถขายได้
เพราะเขามีสิทธิ์อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ ว่าในส่วนผู้ที่ซื้อไปใส่เนี่ยนะครับครับ
นะฮะก็ต้องไม่นำไปใช้ในทางที่ผิดผิดไม่นำไปใช้ในทางที่ช่อฉนนะครับ
นะทำให้ประชาชนเขาเสียหายนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเป็นการหลอกลวงลักษณะเช่นนี้
เป็นการแอบอ้างนะครับถึงแม้ว่าไม่ใช่ผมก็ตามนะครับแต่ถ้าเป็นแอบอ้างผมก็ให้ตรวจสอบมาที่
หมายเลขมือถือผมก่อนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ได้เลยนะครับ เป็น เบอร์ตรงผมเลยนะครับครับ ฮะ
รวมถึงผมด้วยนะครับนะฮะวันนี้ก็จับกลุ่มมาแล้วหนึ่งนะครับที่อ้างอีกก็เดี๋ยวไล่ติดตามจับกลุ่มอีกนะครับผม
โทษหนักเบาแค่ไหนคนที่แอบอ้างตำรวจไปทำโน่นทำนี่เนี่ย
ในเรื่องของการ แอบอ้างชื่อก็เป็นเรื่อง เรื่องหมินประมาทนะครับนะ
แอบอ้างแล้วเป็นการไปช่อฉนกลงก็เป็นการหลอกลวงประชาชน

เพราะฉะนั้นก็มีความผิดอัตราโทษอัตราโทษจำคุกสูงสุด
ไม่เกินห้าปีนะครับในความผิดเหล่านี้นะครับ
แต่ว่าในการดำเนินคดีก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ของศาลท่านนะครับ

ทีนี้ถามอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องเงินกู้นอกระบบ
ที่พลเอกประวิทย์เนี่ย
ไปไปมอบโฉนด

มอบไปคือเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
ท่านผู้บัญชาการเองก็เดินทางไปต่างจังหวัด

แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้จะแก้ปัญหา
ให้กับเงินกู้นอกระบบอย่างถาวร
คือคนที่กู้เงินนอกระบบเนี่ย
เราไปมอบโฉนดให้เขาเป็นไทยแก่ตัวแล้วเนี่ย
วันหนึ่งเขาเดือดร้อนขึ้นมาเขาไปกู้แบงค์ก็ไม่ได้

ก็กลับไปกู้นายทุนนอกระบบอีก

โดยให้เขามีแหล่งเงินกู้ใหม่เนี่ยคืออะไร

รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการบูรณาการขับเคลื่อนนะครับนะ
วันนี้จากการคืนโฉนดที่ดินให้ประชาชนได้อย่างจริงจัง

วันนี้เพื่อจะให้การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับนะ
วันนี้ท่านนายกรรมตรีรวมถึงท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับนะ
ก็ได้สั่งการให้ มีสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย
นะครับก็คือเป็นสินเชื่อของรัฐนะครับนะเป็นสินเชื่อที่เป็นธรรม
เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยมีแหล่งเงินที่สามารถกู้ยืมได้นะครับ
โดยง่ายนะครับโดยไม่ต้องแสดงหลักฐานอะไรมากนะครับ

นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยความจริงแล้วต้องเรียนว่า
ในพื้นถิ่นต่างนะครับในจังหวัดต่างเนี่ย

เขาไม่ทราบจะเข้าสู่ระบบเพื่อจะไป
ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาขาดข้อมูลขาดแหล่งข้อมูลต่าง

ยกขึ้นไปนำร่องที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เพื่อเปิดสินเชื่อที่สินเชื่อที่เป็นธรรม
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในการจัดระบบเนี่ย
มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลัก

ในการนำในทุนที่อยู่นอกระบบเนี่ย

เพื่อจะให้ชาวบ้านในตำบลหมู่บ้านในพื้นถิ่น
เขาทราบเลยว่าในจังหวัดของเขาเนี่ย
มีนายทุนกี่คนใช่ไหมครับที่เขา สามารถกู้ได้ ฮะ
กู้ไปเช่นกู้ไปงานแต่งงานลูกบ้าง
บ้างนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านพลเอกประวิตรเนี่ยท่านตระหนักนะครับ
ต้องย้อนกลับมาสู่นายทุนนอกระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยจะเริ่ม
ดำเนินการทุกพื้นที่นะครับนะเพื่อจะขึ้นทะเบียนนายทุนทั้งหมดเพื่อจะให้นายทุน
นอกระบบเนี่ยเข้ามาในระบบให้หมดนะครับนะเข้ามาอยู่ในรูปของสินเชื่อ
Pico Financial Nano Financial นะครับนะซึ่งในสินเชื่อเหล่านี้
เนี่ย เป็นสินเชื่อที่ ที่สามารถให้กำไรแล้วก็เป็นสินเชื่อที่สามารถ
มีรายได้มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยถูกกฎหมาย
เพราะปกติการเก็บดอกเบี้ยต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ คนกู้ คนกู้กู้ง่ายเหมือนเดิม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
ใช่ครับต้องให้ประชาชนเขาเข้าสู่แหล่งเงิน
ได้ง่ายจริงไม่ใช่เป็นคำพูดสวยหรูหรือวลีสวยเหมือนในอดีต
ที่บอกว่าให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่ายแต่ไม่ทราบจะเข้ายังไง
ใช่ไหมครับ นะไม่ประชาชนหาไม่เจอแต่วันนี้เอ่อ ครับ
ประชาชนเขารู้แล้วว่าในจังหวัดเขาเนี่ยมีในทุนกี่แห่ง
มี ใครบ้างบ้านไหนบ้านไหน เวลาเขาจะไปกู้ก็ไปบ้านนั้น ครับ อ๋อ
ตอนนี้เริ่มตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะ ตอนนี้เริ่มนะครับเริ่มเริ่มแล้วครับ
เริ่มในจังหวัดอุดรขอนแก่นแล้วครับ ครับ ครับแล้วต่อไปก็จะ
จะพยายามให้มีทุกจังหวัด ครับจะต้องขยายไปอีกครับครับ

ขายของต้องกู้ง่ายครับ